สมาชิกวุฒิสภา ในฐานะสมาชิกรัฐสภา ท่านประธานครับ แม้จะค่ำคืน
เริ่มดึกดื่นแล้วเนี่ย แต่คิดว่าประเด็นที่เรากำลังพิจารณา
อยู่ในรัฐสภาแห่งนี้ในวันนี้ อยู่ในความสนใจของพี่น้องประชาชน
เป็นจำนวนมากผมได้รับ สื่อออนไลน์มา ว่าการอภิปรายถือว่ามีคุณภาพ
ยกเว้นเมื่อสักครู่ก่อนหน้าผมประมาณหนึ่งท่าน
ผมได้ยินได้ฟังแล้วเดิมทีคิดจะขึ้นประท้วง
แต่คิดว่าคงไม่เป็นไรก็คืออโหสิกรรมให้
เพียงแต่พรุ่งนี้ขออนุญาตท่านประธานว่า
ผมใช้เวลาหนึ่งชั่วโมงผมอาจจะต้องไปฉีดวัคซีน
บางอย่างรอบสะดือ ผมไม่พูดนะฮะว่าเป็นวัคซีนอะไร
ท่านประธานครับ ประเด็นที่เราอภิปรายอยู่
เป็นประเด็นที่ การแก้ไขรัฐมนูล
ซึ่งมีอยู่หลายประเด็น ผมได้รวบรวมมา
พอสังเขปเป็นประเด็นที่พอจะอธิบาย และอภิปรายได้ดังนี้ครับ
ขอสไลด์แรกเลยครับท่านฝ่าย
จะเห็นได้ว่า ผมแบ่งออกเป็นสองสไลด์ในส่วนนี้
สไลด์แรกเป็นสไลด์ที่แสดงให้เห็นถึงว่า ช่วงระยะเวลาที่ผ่านมาเนี่ย
มีประเด็นอะไรบ้างที่อยู่ในความสนใจ ของสมาชิกรัฐสภา
ที่มีการเข้าชื่อยื่นเสนอเพื่อขอแก้ไขรัฐมนูล
เป็นประเด็นที่แก้ไข และ มีความเป็นมาต่อเนื่องกันมานับเป็นปี
มีอยู่ทั้งหมดประมาณเจ็ดประเด็น ทั้งเรื่องของการแก้ไข
เพื่อให้เกิดการร่างรัฐธรรมนูญใหม่ทั้งฉบับคือมาตราสองร้อยห้าสิบหก
เพื่อที่จะเกิดการแก้ไขแล้วมีมาตรามีหมวดสิบห้าทับหนึ่งขึ้นมา
ซึ่ง ขออนุญาตขอบคุณฝ่ายที่ปรึกษาท่านกฎหมายของ รัฐสภา ที่ พิจารณาแล้วเรื่องนี้
ไม่บรรจุเข้าไปในระเบียบวาระการประชุมในวันนี้ คือหมายเลขที่หนึ่ง
หมายเลขที่สองนั้นเป็นการแก้ไขมาตราสองร้อยห้าสิบหกผมไม่พูดในรายละเอียด
ผมมีประเด็นอื่นที่จะขยายความซึ่งซึ่งคิดว่ามีความสำคัญมากกว่า
เรื่องที่สามคือเรื่องของการแก้ไขเพื่อให้มีบัตรสองใบ ผมก็ยังไม่พูดถึง
เรื่องที่สี่คือเรื่องของการเลือกนายกรัฐมนตรีที่พรรคเสนอ เรื่องที่ห้า
เรื่องของการแก้มาตรา สองร้อยเจ็ดสิบสอง ตัดอำนาจสวที่พูดกันว่าคือการปิดชีวิตสว
นี่แหละครับ เรื่องถัดมาคือประเด็นของการแก้ไขหรือยกเลิกยุทธศาสตร์ชาติ
เรื่องที่เจ็ดของสไลด์แรกอันนี้คือการยกเลิกมาตราสองร้อยเจ็ดสิบเก้า เจ็ดประเด็นนี้ครับ
มีการพูดจาต่อเนื่องกันมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง หกสิบสาม จนถึง หกสิบสี่ ต้นปี
มีความพยายามที่จะแก้ไขในร่างต่างๆ สไลด์ที่สองครับ
แปดถึงสิบสาม นี้เป็นเรื่องใหม่ที่โผล่เข้ามารอบนี้ของการแก้ไขรัฐธรรมนูญ
แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม ผมไม่อยากจะเรียกว่าประเด็นเหล่านี้เป็นประเด็นไม้ประดับ
ไม่อยากจะเรียกว่าเป็นประเด็นเหล่านี้เป็นประเด็นของแถมแต่เป็นประเด็นที่อยู่ดีๆก็โผล่เข้ามา
ทั้งเรื่องของเรื่องสิทธิเสรีภาพทั้งเรื่องของการปกครองท้องส่วนท้องถิ่น
รวมทั้งเรื่องของการแก้ไขในมาตราหนึ่งร้อยสี่สิบสี่และหนึ่งร้อยแปดสิบห้า
โผล่เข้ามาใหม่ในการแก้ไขรัฐมนุนรอบนี้และเป็นเรื่องเป็นราวเป็นข่าวคราวคลึกโครม
ซึ่งผมจะลงรายละเอียดในเรื่องต่างๆเหล่านี้ ประเด็นแรกที่ผมจะพูด และได้มีการขยายความไป
พอสมควรแล้ว ก็คือประเด็นเรื่องของการแก้ไข
เพื่อปิดสวิตช์สว ท่านประธานครับ
ก่อนหน้าผมหนึ่งท่านเนี่ยท่านมีคำถามว่าสวมีไว้ทำไม
ถ้าจะไม่มีสว ไม่เพียงแต่การปิดสวิตช์สว.
เพื่อให้การยกเลิกอำนาจหน้าที่ในการ เลือกนายกรัฐมนตรีตามมาตรา สองร้อยเจ็ดสิบสอง เท่านั้น
ท่านหวังที่จะให้มีการยกเลิกสวในอนาคตหรือเปล่าผมไม่ทราบ
แต่พูดจากกระแนะกระแหน่เสียดสี ทิ่มแทงพวกกับผมมาตั้งแต่เช้า
ก็อดทนรับฟัง เดี๋ยวเวลานี้เป็นเวลา prime time
ซึ่งขออนุญาตที่จะขยายความเพื่อให้พี่น้องที่รับชมรับฟังอยู่ทางบ้าน
ได้อธิบายแล้วได้เข้าใจว่า เราเข้ามาด้วยบทบาท
อำนาจหน้าที่นั้นมีอยู่มากมายหลายประการรัฐธรรมนูญเขียนเอาไว้
ผมให้เวลาผมครึ่งชั่วโมงหนึ่งชั่วโมงผมคงอภิปรายไม่หมด
แต่เป็นสิ่งที่เป็นสภาคู่ซึ่งมีมาอยู่คู่กับประเทศไทย
ระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขมายาวนาน
เราได้คุณทำคุณงามความดีให้กับบ้านเมืองมากพอสมควร
คราวที่เกี่ยวกับเรื่องสวนั้นแทบจะไม่มีในระยะเวลา
ตั้งแต่ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า จนถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้
เพราะฉะนั้นผมจะไม่ขยายหรือขายผลงานของสว
แต่จะบอกว่าในมาตราสองร้อยเจ็ดสิบสองนั้นเกิดขึ้นมาเนี่ย
ไม่ได้เกิดขึ้นมาโดยความตั้งใจหรือบังเอิญ
แต่เป็นความปรารถนาดีของกรรมการร่างรัฐธรรมนูญ
ต้องอธิบายว่า ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นั้นเกิดบ้านเมืองเกิดวิกฤต
การครั้งใหญ่หลวงถ้าเรารับชมรับฟัง
แล้วก็จำเหตุการณ์ต่างได้
เกือบจะเดินหน้าหรือปิดสวิตช์ประเทศก็ว่าได้
บ้านเมืองแทบจะเดินไม่ได้ถ้าจำได้
เดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นั้น นายกรัฐมนตรีสมัยนั้น
ผมไม่กล่าวชื่อท่าน ท่านให้มีการยุบสภา
นั่นก็คือไม่มีสภาผู้แทนราษฎร
ต่อมาก็เหลือแต่สภาวุฒิสภาที่มีหน้าที่ทำหน้าที่ต่อไป
ต่อมาก็ปรากฏว่าประธานวุฒิสภาเนี่ยท่านถูกคำสั่งให้หยุดการปฏิบัติหน้าที่
เหลือแต่รองประธานวุฒิสภาเพราะฉะนั้นบ้านเมืองในขณะนั้น
เราไม่มีทั้งฝ่ายบริหารแต่เหลือเพียงแค่ปฏิบัติหน้าที่
หรือทำการแทนหรือรักษาการไปเท่านั้นเอง
วุฒิสภา ทำหน้าที่แทนรัฐสภา โดยไม่มีสภาผู้แทนราษฎร
นายกก็ไม่มีมีแต่รักษาการ สภาผู้แทนราษฎรก็ไม่มี
เหลือแต่วุฒิสภา ประธานวุฒิสภาก็ไม่มี
เหลือแต่รองประธานวุฒิสภา และเกิดการประท้วงต่อต้านรัฐบาล
บอกว่ายุบสภารักษาการไม่พอให้ลาออกจากการรักษาการไปด้วย
บ้านเมืองถึงขั้นวิกฤต แทบจะเดินต่อไปไม่ได้
เวลานั้นมีความพยายามด้วยว่าเอ๊ะช่องทางไหนของรัฐมนูล
ที่จะสามารถทำให้มีรัฐบาลที่ปฏิบัติหน้าที่ได้อย่างจริงจัง
มีการเสนอต่างๆนานาผมไม่ไม่ลงรายละเอียด
เพราะฉะนั้นนี่คือเป็นที่มาที่ไปของการคิดถึงการร่างรัฐธรรมนูญว่า
ถ้าเราจะร่างรัฐมนูลแล้วเนี่ยฉบับใหม่เนี่ยโดยกรรมการร่างรัฐมนูลเนี่ย
ท่านก็พยายามที่จะหาวิธีการว่า ถ้าเกิดในกรณีวิกฤต
ซึ่งไม่เหมือนกับปี ห้าเจ็ด ห้าหก ห้าเจ็ด วิกฤตข้างหน้าเราคาดการณ์ไม่ได้
โดยเฉพาะในภาวะเกิดการ หัวเลี้ยวหัวต่อ
ที่มีการเลือกตั้ง ตัวเลขว่า ระยะเวลาเท่าไหร่
ที่จะเป็นช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อหรือเป็นรอยต่อ
ระหว่างรัฐบาลคอสชกับรัฐบาลเลือกตั้ง
ไม่มีใครบอกได้หรอกครับว่าวิกฤตมันจะเกิดอะไรขึ้นเมื่อไหร่
ไม่ว่าวิกฤติการเมืองวิกฤติเศรษฐกิจหรือวิกฤตสังคม
ตัวเลขมันก็บอกว่าลงลงตัวตัวแล้วเนี่ยมันก็น่าจะประมาณห้าปี
ก็จึงเป็นที่มาว่า วิธีไหน ที่จะมีองค์กร
ถ้าหากว่าสามารถมีส่วนในการเลือกตั้ง
ขออภัยมีส่วนในการเลือกนายกรัฐมนตรีหรือเลือกรัฐบาล
ตอนนั้นผมเป็นสมาชิกสภาขับเคลื่อนการปฏิรูปประเทศหรือสปท.
รัฐมนูลบอกว่าให้สปทเนี่ยไปคิดคำถามพ่วงขึ้นมา
แล้วคำถามพ่วงที่จะทำประชามตินี้เนี่ย
เพื่อที่จะนำมาส่งให้กับสนช ให้สนชเนี่ย ไปลงมติว่า
จะเห็นด้วยกับคำถามพ่วงอันนี้ไหม
จึงเป็นที่มาของการทำประชามติในเดือนสิงหาคมปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด หรือปี ห้าเก้า ครับ
มติของการทำประชามตินั้นออกมาดังนี้ครับ
เห็นด้วยกับรัฐมนูลเนี่ยสิบหกล้านเสียงคิดเป็นหกสิบเอ็ด

คำถามพ่วงเนี่ย สิบห้า ล้านเสียงคิดเป็น ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์
ไม่เห็นด้วยเนี่ยสิบล้านเสียงคิดเป็น สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์
นี่จึงเป็นที่มาของความหมายและความสำคัญ
ของการทำประชามติเมื่อปี สองพันห้า
ท่านจะเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยกับคำถามพ่วง
หรือเห็นด้วยกับไม่เห็นด้วยกับมติของการทำประชามติก็สุดแท้แต่ แต่
ในที่สุด ศาลรัฐธรรมนูญได้มีคำพิพากษาหรือมีคำวินิจฉัย
เมื่อเดือนมีนาคมสองพันร้อยหกสิบสี่ต้นปีนี้เองครับ
เป็นคำวินิจฉัยที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการร่างรัฐมนูลใหม่ทั้งฉบับ
คือมาตราสองร้อยห้าสิบหกเพื่อให้มีหมวดสิบห้าทับหนึ่ง
ในบรรทัดหนึ่งของหน้าสิบผมขออนุญาตท่านประธานอ่านสั้นๆเร็วๆ
เพื่อให้เห็นความสำคัญของการทำประชามติว่าศาลรัฐธรรมนูญท่านวินิจฉัยเอาไว้อย่างไร
รัฐสภาจึงต้องทำหน้าที่ตามที่ได้รับมอบอย่างเคร่งครัด
โดยไม่อาจกระทำนอกขอบของหน้าที่และอำนาจที่รัฐธรรมนูญกำหนดไว้ได้
การแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญจึงต้องอยู่ในเงื่อนไข ที่มีความผูกพันกับรัฐธรรมนูญฉบับเดิม
ประโยคต่อมาสำคัญมากครับ
ยึดโยงกับหลักการพื้นฐานและให้เหมาะสมและสอดคล้องกับมติมหาชน

ความว่าและสอดคล้องกับมติมหาชน
ความหมายนี้คือมติมหาชนในตอนนั้นเนี่ยทำประชามติสองคำถาม
คำถามแรกคือเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยกับการ ทำประชามติ
เพื่อให้มีการ รับรัฐธรรมนูญในปี สองพันหก
คำถามที่สองเห็นด้วยกับคำถามพ่วงหรือไม่
คำถามพ่วงนั้นคือคำถามที่ว่า
เห็นด้วยหรือไม่กับการที่จะให้มีการเลือกนายกรัฐมนตรีในที่ประชุมรัฐสภา

มาตราสองร้อยเจ็ดสิบสองจึงถูกแก้ไขและเขียนลงไปในรัฐธรรมนูญ

และได้เขียนไว้ในเจตนารมณ์หรือคำปรารภของรัฐธรรมนูญฉบับนี้

เพราะฉะนั้นพวกกับผมเข้ามาทำหน้าที่ตามรัฐธรรมนูญฉบับ สองพันห้าร้อยหกสิบ
พวกกระผมได้มีส่วนร่วมในการเลือก นายกรัฐมนตรี
ตามมติมหาชนปี
เพราะฉะนั้นหน้าที่นี้เป็นไปตามรัฐธรรมนูญทุกประการ
ถ้าท่านประสงค์อย่างไรที่จะดำเนินการ
ท่านไปจัดการแก้ไขหรือร่างรัฐธรรมนูล

คำถามในการทำประชามติที่ท่านอยากจะให้มี
คำถามที่หนึ่งที่ท่านคิดเอาไว้แล้วประสงค์เอาไว้แล้ว
ก็คือการเห็นด้วยหรือไม่กับการร่างรัฐมนูลฉบับใหม่

นั่นคือหมายความว่าให้ไฟของวุฒิสภาดับ

ประเด็นนี้ท่านต้องไปถามการไฟฟ้าฝ่ายผลิตครับ
ท่านต้องไปถามการไฟฟ้านครหลวงผู้ผลิตไฟฟ้านั่นคือประชาชน
เพราะว่าพวกกระผมเข้ามาและทำหน้าที่นี้โดยการทำประชามติ
ถ้าท่านจะยกเลิกหน้าที่นี้
ผมเกรงว่าจะเป็นประเด็นที่นำไปสู่ศาลรัฐธรรมนูญในอนาคต
เพราะการทำหน้าที่ตามมาตราสองร้อยเจ็ดสิบสองนั้นเป็นไปตาม
ผลของการทำประชามติปีสองพันห้าร้อย
ท่านจึงต้องไปถามประชาชนเพราะฉะนั้น

อย่าให้เป็นประเด็นไปสู่สารรัฐมนูลเลย
ถามประชาชนเลยว่าจะยกเลิก
ปิดสวิตช์สวด้วยบทบาทตรงนี้หรือไม่

ได้มีการพูดไปพอสมควรแล้ว
มาตราหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ต้องกราบเรียนว่า

สอดคล้องกับรัฐธรรมนูญปี สี่สิบ และ ห้าสิบ

ดันไปแก้ไขเพื่อให้การยกเลิก
โทษที่จะเกิดขึ้น

ผมเข้าใจครับที่มีการแถลงมีการชี้แจงว่า
ถึงแม้ไม่มีโทษตามมาตราหนึ่งร้อยสี่สิบสี่วรรคท้ายๆเนี่ย
แต่ใช้มาตราหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดได้อยู่แล้ว
คือใช้กฎหมายอาญาทั่วไป
ต้องกราบเรียนว่ากฎหมายอาญาทั่วไป
การปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ของรัฐนั้น

ท่านต้องไปหาผู้ที่กล่าวหาผู้ที่เสียหาย
ประชาชนคนไหนล่ะเสียหายถ้าเกิดมีการ
ไปล้วงลูกเรื่องของงบประมาณแผ่นดิน

เพราะฉะนั้น กรรมการร่างรัฐมนูลท่านคิดดูแล้วเนี่ย

มีการลงโทษทั้งทางอาญาเอาถึงติดคุก
และมีการลงโทษทั้งทางทางการเมือง
ทางการเมืองเนี่ยรวดเร็วกว่าทางอาญาหนึ่งห้า
ทางอาญาคือถ้าหากว่าสารรัฐมนุนวินิจฉัย
ส่งชื่อว่ามีการกระทำผิดตามมาตราหนึ่งร้อยสี่

เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ไปเลยทันที
คณะรัฐมนตรีถ้ารู้เห็นและไม่ระงับยับยั้งก็พ้นจากการปฏิบัติหน้าที่ไปทันที
นี่คือเจตนารมณ์ของกรรมการร่างรัฐมนูล
เพราะฉะนั้นถ้าท่านจะไปยกเลิกเรื่องนี้เนี่ยสิ่งที่จะตามมาเนี่ย
เจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติหน้าที่ซึ่งผมก็ได้คุยกันพอสมควรสำนักงบประมาณ
เข้าใจครับว่าเรื่องนี้มีปัญหายังมีความไม่ชัดเจน
สิ่งที่ผมขออนุญาตกราบเรียนเสนอก็คือว่า ถ้าจะมีการรับ ในเรื่องของมาตรานี้ฉบับนี้
ออนุญาตท่านประธานอีกนิดเดียวครับ กรุณาไปพิจารณาเรื่องของการแปรยติ
แปลยติอย่างไรผมเชื่อว่าไม่พ้นสติปัญญาของสสสวที่จะช่วยกันคิด
พบกันในทางค่อนทาง ค่อนทางคือรักษาหลักการของระบบการ ถ่วงดุล
เพราะร่างกฎหมายมาตราฉบับนี้นั้นเป็นไปตามบัญญัติสิบประการของรัฐธรรมนูญฉบับชั่วคราว
ปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เพราะเขียนไว้ว่า ให้กรรมการร่างรัฐธรรมนูญไปคิดหาวิธีในการปราบปรามป้องกัน
แล้วก็พูดง่ายๆว่าสาหัสเหมือนกับการประหารชีวิตทางการเมือง
เพราะตัดสิทธิเลือกตั้งด้วยและไม่ได้เขียนอะไรว่ากี่ปี
ความเข้าใจของผมคือตลอดชีวิต นี่คือวิธีการเสด็จน้ำสุดทาง
แต่ในมาตราหนึ่งร้อยแปดสิบห้านั้น ท่านไปแก้ไขยกเลิกวงเล็บหนึ่งและวงเล็บสอง
เหลือเพียงวงเล็บสาม วงเล็บหนึ่งและวงเล็บสองนั้นในมาตรา
ที่เกี่ยวข้องของรัฐธรรมนูญปี ห้าสิบ อยู่ในมาตราเดียวกันอยู่ในวรรคเดียวกัน
ท่านไปยกเลิกเรื่องของการแทรกแซงก้าวก่ายการปฏิบัติงานของข้าราชการ
และยกเลิกในเรื่องอื่นเหลือแต่เพียงนี่ครับมาตราหนึ่งร้อยแปด
เหลือแต่เพียงห้ามไปก้าวก่ายแทรกแซงการบรรจุแต่งตั้งโยกย้ายข้าราชการ
เรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องใหญ่แต่เรื่องใหญ่คือกลับไปที่วงเล็บหนึ่งวงเล็บสองครับ
ช่วยกรุณากลับไปที่วงเล็บหนึ่งวงเล็บสองสไลด์ก่อนหน้านี้ครับ
อย่าไปแทรกแซงการปฏิบัติหน้าที่อย่าไปกระทำการในลักษณะที่มีส่วนร่วมในการใช้จ่ายเงิน
งบประมาณหรือให้ความเห็นชอบในการจะทำโครงการใดๆของรัฐ
เกี่ยวข้องกับการแปรยติงบประมาณผมเจ็บช้ำในอดีตมาตลอด
ที่แปรยติลดงบประมาณ สองหมื่น ล้านจากทุกกระทรวงทบวงกรม
ไปรวมกันแล้วไปแบ่งกันให้สสห้าร้อยคนหารกันแล้วได้คนละหกสิบล้าน ต่อจังหวัด
แล้วก็ไปอีลุยฉุยแฉกไปต้องใช้คำว่าไปผลาญงบประมาณ
โดยไม่จำเป็น กรรมการร่างรัฐธรรมนูญจึงหาวิธีทำเรื่องนี้ให้ยุติ
นี่จึงเป็นที่มาของรัฐมนูลฉบับปราบโกง
และกรุณาอย่าทำให้เกิดสิ่งที่เรียกว่าไปด้อยค่ารัฐธรรมนูญฉบับปราบโกง
มีคนใช้คำว่าปิดชีวิต ผมใช้คำว่าด้อยค่า
เพื่อให้เกิดความรู้สึกทางจิตใจว่า ผมเองส่วนตัวผมรับไม่ได้
เพราะฉะนั้นการแปรยติเรื่องนี้จึงมีความสำคัญ
บทบาทต่อไปของสสสวคือช่วยกันแปรยติ มาตรา หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ และ แปดสิบห้า
อย่าให้ประชาชนผิดหวัง
ผมได้รับคำเสียดสีทิ้มแทงมาในสื่อออนไลน์มากมาย
ว่ารับไม่ได้ ถ้ายกเลิกไปเลย
ผมดีใจที่ผู้เสนอร่างบอกว่า จะแปรยติให้กลับไป
กลับไปอย่างไรผมยังเฝ้ารอ
และคาดหวังว่าเรื่องนี้ รัฐสภา หรือสวหนึ่งในสาม แปดสิบสี่คน

คำว่าไม่ถูกหักหลังคืออะไรครับ
กรุณาอย่าไปอ้างว่า
บันทึกหลักการและเหตุผล
ของการแก้ไขหนึ่งสี่สี่และหนึ่งแปดห้านั้น
เขียนไว้ดังนี้ ในข้อสาม
แก้ไขการพิจารณาพระราชบัญญัติงบประมาณมาตรา หนึ่งร้อย
ท่านจะไปบอกว่าแปรยติแล้ว

มันก็ขัดกับหลักการในข้อสามสิ
ถ้าจะแก้หนึ่งแปดห้าให้กลับไปเหมือนเดิม
ท่านก็จะบอกว่าเอ๊ะหนึ่งแปดห้าเนี่ย

แก้ไขอุปสรรคการทำหน้าที่ของสสสว.
เพราะฉะนั้นตัดออกแล้วใส่กลับเข้าไปไม่ได้

ขอร้องกราบแล้วก็กรุณาวิงวอนว่า
ช่วยกันคิดถ้าจะแก้ไข
แก้ไขให้เป็นประโยชน์ต่อประเทศชาติบ้านเมือง

ที่จะทำต่อไปในอนาคต